ติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมแสงความคิดเห็นมาบอกขึ้นทุกอย่างแต่ค่าแรงไม่ขึ้น
ท่านแนะนำมาก็เลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวกินกันแล้วนะฮะ
ไม่ใช่แค่ประชาชนที่มีเสียงบ่นนะครับแต่ว่าศิลปินดาราเนี่ยเขาก็บ่นเหมือนกัน
ถอนหายใจเหมือนกันเรื่องของราคาของหมูของไก่ของไข่และข้าวของต่างนะครับ
อย่างตลกรุ่นใหญ่อย่างป๋าเทพโพงามป๋าเทพที่ก่อนหน้านี้เคยส่งกำลังใจให้แก่นายกรัฐมนตรี
กลับเป็นว่าไลฟ์สดของป่าเทพนะบ่นถึงปัญหาข้าวของราคาแพงอยู่เหมือนกัน
มีบางช่วงบางตอนพูดถึงนายกลุงตู่นายก ประยุทธ์ด้วย ลองไปฟัง ป๋าเทพนะครับ ค่ะ ผมก็ มั่นใจอยู่ นะว่าว่า เขาจะต้องเป็นคนที่ทำได้อะรัฐบาลนี้ตั้งเป็นตัวตัวเชิดเฉยๆนะ แล้วก็ พวกนายทุนหรืออะไรพวกเนี้ยคือคือนั่นเจ้าของประเทศใช่ไหมฮะต้องต้องคิดอย่างนั้นใช่ไหม กูก็เชียร์มาตลอดนะ นายกคนเนี้ยแต่ดูดูแล้วเนี่ยนายก
เข้าไปอยู่ในกลุ่มซึ่งซึ่งมันมันไม่ได้อะในกลุ่มนั้นน่ะก็ไม่รู้ฮะก็แล้วแต่ผู้นำนะครับเราก็ไม่นั่นเราต้องรีบจัดการของแพงนี่มันมายังไง
เราต้องส่งไปเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทางนี้
นอกจากตลกรุ่นใหญ่นะคะคุณผู้ชมมาดูอาจารย์ยิ่งศักดิ์บ้าง
พิธีกรแล้วก็เจ้าของโรงเรียนสอนทำอาหารเนี่ยอุ้ยก็ไลฟ์ค่ะ
แล้วอาจารย์เล่าถึงพวกวิกฤตข้าวของที่มันราคาแพง
จะส่งผลไปถึงการซื้อของไหว้เจ้าช่วงตรุษจีน
และที่สำคัญอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไลฟ์มีประโยคแซ่ บๆ ด้วยเอา ฟังค่ะ หมู แพงไม่อยากกินหมูไปกินอย่างอื่น
บ่นก็บ่นให้จบตรงนี้แล้วกันไม่บ่นข้ามคืน
ไข่ขึ้นราคาเพิ่งประกาศวันนี้ใช่ใช่ฉันก็ฟัง
ไข่จะขึ้นราคาแล้ววันพรุ่งนี้
ตายแล้วก็บอกเขานายกให้เลี้ยงไก่มึงจะกลัวอะไรล่ะ
กินไข่เลี้ยงเองเถอะ กูอะอึ้งไปเลย
ทำไงดีอะหมูแพงก็อยากกินหมูไปกินอย่างอื่น
วันนี้ฉันบอกว่าไข่แพงก็อยากกินไข่ไปกินอย่างอื่น
พรุ่งนี้กุ้งแพงเออมึงอยากกินกุ้งมึงก็ไปกินอย่างอื่น
ไปไปมามามันขึ้นหมดทุกอย่างเลยฉันก็ต้องบอกว่าเออ
พร้อมใจกันมาอาหารหมาแล้วกันคนละเม็ดสองเม็ด
โอ้โหอาจารยิ่งศักดิ์ก็ไลฟ์สดสไตล์กินไปบ่นไปแล้วนะฮะ
ส่วนคุณอ๋อมสกาวใจบอกไม่ขอทนกับสถานการณ์แบบนี้เหมือนกัน
โพสต์ข้อความฟาดแรงนะลงไอจีแบบนี้ครับ
บอกว่าข้าวเปลือกถูกหมูแพงน้ำมันขึ้นมาไข่ไก่แล้วค่ะ
ค่าครองชีพสูงขึ้นขนาดนี้ค่าแรงเท่าเดิมและต้องยอมรับว่าความจริงนะฮะ
ว่าหลายคนหาเงินได้วันหนึ่งไม่ถึงสามร้อยบาท
มันถึงจุดที่คุณต้องยอมรับได้แล้วหรือยัง
ว่าคุณไม่มีความสามารถในทุกด้าน
จริงลองออกไปเดินตลาดเองสิแบบไม่มีคนเซ็ตรอไว้สิ
คุณอาจจะได้ข้อมูลมาพิจารณานะครับ
นี่คุณอ๋อมฟาดแรงเหมือนกัน
ตามด้วยแคปชั่นที่ว่าถ้าให้แนะนำก็ต้องบอกว่าออกไปเถอะ
โดยหลังจากนั้นก็มีอีกสองโพสต์ที่คุณอ๋อมเนี่ย
จัดเต็มระบายความรู้สึกครับแค้นใจเรื่องการทำงานของรัฐบาลนะครับ
ซึ่งล่าสุดคุณอ๋อมก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีสั้น
บอกว่าก็ตามนั้นเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า
เหลือทนมานานแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือมันมันเป็ดก็ขึ้นราคา
คือทุกอย่างขึ้นราคาหมดแล้วอะ เมื่อเช้าไปเติมน้ำมัน ค่ะ
น้ำมันก็ขึ้นใช่ไหมคะหมูขึ้นราคาไก่ไข่เป็ดค่าเรือ
ทุกอย่างขึ้นราคาหมดเลยแล้วคนจะอยู่ยังไงอะ
ถ้าไม่ไหวคือออกไปเพราะว่าการบริหารตอนนี้มันมันไม่สำเร็จสักอย่างอะค่ะ
ตอนนี้มันมันไม่สำเร็จเลย มันมีอะไรบ้างที่สำเร็จ

หนึ่งอะที่สำเร็จแต่ว่าตอนนี้คือทุกอย่างประชาชนเขาเดือดร้อนไม่งั้นมันถ้าถ้าเขาไม่เดือดร้อนเขาไม่ออกมาพูดหรอก
โอ้โหตอนตอบกับเราเธอก็ยังไม่ฟาดแรงเท่ากับที่โพสต์นะฮะ

ท่าเรือคลองแสนแสบสิบสี่ธันวาคมศุกร์นี้นะ
จะขึ้นตามระยะทางอีกระยะทางละหนึ่งบาท
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยอะไรล่ะ ด้วยแก๊สหุงต้มนั่นเองนะคะ